ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
แต่คุณหมอนัดอ่านผลอีกทีอะค่ะประมาณแบบวันพุธ
แต่ด้วยความที่เราแบบอยากรู้แอบเปิดผลอ่าน
แล้วก็แบบผลก็ออกมาแบบเหมือนเป็นภาษาอังกฤษเป็นรายงานของแพทย์อะเนาะ
คำสุดท้ายเขียนว่าไส้ติ่งแตก
มันเขียนว่าไส้ติ่งแตกจนเป็นก้อนเจ็ดเซนนะคะ คือเห็น
แค่นั้นนะคะ ใช่ค่ะเห็นแค่นั้นคือมือสั่นอย่างเงี้ยค่ะ เออแล้วยังไง
พ่อก็ถามว่าแบบแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรก็แบบพ่อใจเย็นอะไรอย่างนี้ไม่กล้าบอกอะไรอย่างนี้
เช้าวันรุ่งขึ้นก็แบบ walk in เข้าไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
บอกคุณหมอให้หน่อยค่ะคุณพ่อไส้ติ่งแตกค่ะคุณพ่อไส้ติ่งแตกค่ะอะไรอย่างเงี้ย

คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปเปิดดูเองตั้งแต่แรกเนี่ย
คือไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องไส้ติ่งแตกเลย

ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบพยาบาลก็ตกใจ
นั่งรอคุณหมออยู่เฉยอย่างนี้ค่ะ

เขาก็ถามคุณทักขึ้นมาคำแรกก่อนว่าแบบ

ไหมถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย
ไม่น่าจะอยู่ถึงวันนี้แล้วคือเขาถามคำแรกว่าแบบคุณทำบุญด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
มันเป็นเคสแบบ หายากมากที่แตกแล้วแบบ เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อมันไปหุ้ม สิ่งที่ แตกไว้อีกที ยังอยู่ ได้ หุ้มเอาไว้
ถ้าหมอสันผ่าได้ผ่าเลยถ้า
ถ้าหมอสันไม่เข้าเวรวันนี้ให้ส่งไปแผนก อี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คุณหมอก็แบบดูฟิล์มแล้วก็จับจับอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าให้ไปจองห้อง

ตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องไส้ติ่งแล้วก็คิดว่าแบบ
มันก็คงแบบ ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปจองห้องแบบเขาก็แบบรอห้องหนึ่งเดือนนะ
พอผ่าเสร็จเนี่ยคุณต้องพักฟื้น
ทีนี้พอเหมือนแบบคุณหมอฉีดยาให้คุณพ่อปุ๊บ
เราก็ขับรถกลับบ้านเนี่ยค่ะพอกำลังกำลังจะถึงบ้านแหละ
โรงพยาบาลโทรมา ว่า
แอดมิดด่วน คนไข้อยู่ไหนแอดมิดด่วนเลย
ไส้ติ่งแตกใครปล่อยให้กลับบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็แบบแล้วตอนนี้คนไข้เป็นยังไงคนไข้เป็นยังไง
ก็แบบคนไข้ก็นั่งอยู่ข้างเนี่ยค่ะ

แล้วก็ให้ยาแบบตัวที่แรงที่สุดผ่านแบบหลอดเลือดดำอะไรอย่างนี้

ฝ่อหายไปเอง

คือก่อนก่อนหน้านี้
หนูคิดในใจว่าแบบมันต้องผ่านแน่

คุณพ่อเนี่ยรู้เลยว่ากลัวการผ่าตัด

ไม่เคยเป็นโรคเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ

พ่อก็กลัวนะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย

เป็นยัง ไง ช่วย ช่วยแบบหนูหน่อยได้ไหมว่าแบบ

คุณพ่อจะต้องรักษายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เก็บเอาไว้รู้คนเดียว
แคปเก็บไว้คนเดียวเพราะว่า

วิทยาศาสตร์กับศัยศาสตร์มันขัดแย้งกันนะคะ

ถ้าเราดูแลให้ดีมันจะหายไปเอง

ทำยังไงอะ ตอนนั้นด้วยความที่แบบคิดอะไรไม่ออกอะค่ะ

แถวแถวที่ทำงานนะคะก็จะมีวัดหนึ่ง

ให้คุณพ่อหายโดยไม่ต้องผ่าตัด

ขอให้คุณพ่อหายถ้าเกิดคุณพ่อหายโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด

กล้วยหอมยี่สิบหวีกับท่านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผลยังไม่ออกว่าต้องผ่าหรือไม่ผ่า
คือบนไว้บนไว้แหละอะไรอย่างนี้ค่ะบนไว้ก่อน

คุณหมอก็ตกใจ มันหายไปแล้วไม่ต้องผ่า
คุณก็เลยเอากล้วยกับข้าวเหนียว มูลไปถวาย ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทานมังให้คุณพ่อค่ะ

หมอก็มองมองแบบมองซ้ายมองขวาแล้วก็บอกว่ามันหายไปแล้ว
ก้อนนั้นมันหายไปแล้วไม่เหลือสักเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
หมอสามคนถามเหมือนกันหมดเลยค่ะทำบุญด้วยอะไร
ทีนี้ปัญหามันตามมาแล้ว ค่าใช้จ่ายหยุกยาเนี่ย

เป็นแสนนะคะ นอนคิดนะคะว่าแบบ
หลัก แสน ใช่ค่ะ ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตังค์ ที่ไหนวะ อืม
แล้วเหมือนแบบบอกว่าเหมือนบอกเราว่าไม่ต้องกังวลเราจะช่วยเอง

ฮะ ไปถูกยังไง
แล้วก็ถูกได้ตามเงินที่ต้องจ่ายให้โรงพยาบาล

แสนสองคุณอย่าบอกว่าคุณถูกแสนสองพอดีเป๊ะ

ไม่ขาดและก็ไม่เกิน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกครั้งที่พาคุณพ่อหาหมอหนูจะถูกหวยเท่าจำนวนที่บินออกมาเลยค่ะ ให้มาเท่านั้นเลยเหมือนเขาจ่ายให้

ลูกถูกหวยมาสองปีทุกครั้งที่พาคุณเข้าโรงพยาบาลเหรอฮะ
ก็ทุกครั้งอะเพราะว่า พี่ก็ยังงงเหมือนกัน
อย่างใบใบใบนัดอย่างเงี้ยเอ่ย ใบคิวเอ่ย
ซื้อถูกสามตัวมั่งสองตัวมั่งเดินออกไปกิน
ให้พ่อหยิบลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หน่อยปึกหนึ่ง ยี่สิบกว่าใบก็ถูกทั้งปึก
ก็เป็นค่ารักษาไป ก็สรุปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ควักเงินตัวเอง ไม่ได้ควักเงินตัวเอง
จะหาเงินที่ไหนรักษาพ่อ สอง ใช่ค่ะ
ปีที่ต้องรักษาพ่อ ใช่ค่ะ
ก็ถูกหวยทุกงวดที่จะต้องรักษาพ่อ
ในจำนวนเท่ากับที่หมอ เรียก ใช่ ค่ะ
แล้วมันก็จะไม่เหลือให้ใช้ฟุ่มเฟือยอย่างอื่นด้วย
ไม่เหลือค่ะเพราะว่าเหมือนท่านคือเคยถามเหมือนกันว่าทำไมแบบไม่เหลืออะไรโอ้
ไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกเหมือนแบบเขาให้หน้าที่การงานแล้ว
เห็นบอกมีเรื่องราวของผีที่ตามอาฆาตคุณด้วย
ทั้งที่ผีตนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตกันเลย

ก็คือพอหลังจากเราเริ่มดูดู ดวงใช่ไหมคะดูคือดูได้แล้วแล้วก็แบบก็ปากต่อปากอืม
ก็เป็นน้องที่ออฟฟิศบ้างเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มาให้ดูบ้างแล้วก็ไปดูน้องคนหนึ่งที่ที่ออฟฟิศ
แล้วก็เราเราเห็นแล้วแหละว่าน้องคนนี้เขามาถามถึงแฟนเขา
ดูจากดวงเขาเราเห็นแล้วแหละว่าแฟนเขาเนี่ยแบบ ต้องมีอะไรแน่คือแบบ มันรู้สึกไม่ดี
แล้วก็ไพ่บอกว่ามันเหมือนแบบมันมีวิญญาณตาม
บวกกับเราเคยเจอแฟนเขาแล้วเราเห็นด้วยห่างตาว่าแบบพี่เห็นแบบผู้หญิงตามนะ
มันมีหลายเหตุการณ์ที่แบบทำให้เขาแคล้วคาดที่จะไม่ได้ดูกับเราอะค่ะ
เหมือนแบบเหมือนกิ๊บคิดว่าท่านก็ไม่อยากให้กิ๊บเข้าไปยุ่งด้วยส่วนหนึ่ง
จนกิ๊บบอกน้องว่ารู้ไหมว่าแฟนอะแฟนเราอะพี่เห็นวิญญาณตามนะ
แต่สิ่งที่ทำได้ก็เลยบอกว่าแนะนำให้ไปอาบน้ำมนต์
บอกว่าไปหาหลวงพ่อที่วัดหนึ่งนะที่พี่นับถืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ลองไปอาบน้ำมนต์ดูก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ไปค่ะพอไปถึงปุ๊บคำแรกที่เขาพิมพ์กลับมาเขาก็พูดว่า
หลวงพ่อบอกว่ามีวิญญาณตาม วิญญาณผู้หญิงตาม
แล้ววิญญาณตนนี้จะเอาถึงชีวิตด้วยนะ

ใช่ค่ะยิบก็แบบคงเป็นสาเหตุที่ทำให้ยิบดูเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรว่าแบบอะก็ดีแล้วเขาก็มาขอบคุณดีใจอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออพี่กิฟช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนเขาก็ดูล่าเริงสดใสจากที่แบบตอนแรกนึกว่าแบบเป็นโรคทางแบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆไม่ใช่
พอได้ไปอาบน้ำมนต์ก็ทุกอย่างเปลี่ยนไปหน้าตาสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสเปลี่ยนไปคนละคนค่ะ
แต่ปรากฏว่าแบบ ผีกลับมาอาฆาตเราแทน

คือเรารู้สึกได้ว่าเรามีคนตามเรา

มีคนแอบมองเราตลอดเวลา
หรือแม้แต่แบบเราอาบน้ำค่ะ

ฝันว่าก็เหมือนคุยกันกับน้องคนนี้
คุยอะไรกันสักอย่างเนี่ยค่ะกับน้องคนนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนเหมือน
อยู่ดีก็มีเสียงแทรกขึ้นมาว่าแบบ

เรารู้สึกได้ว่าดวงเราแบบตกอะค่ะ
เหมือนตั้งแต่ปีใหม่ไม่เคยหกล้ม
อยู่ดีก็หกล้มแบบขาถลอกเป็นแผล
แบบขับรถเฉียวรถชนหรืออะไรอย่างนี้

ใส่บาทให้เขากวดน้ำให้เขา

แต่ว่าเหมือนด้วยด้วยการที่เขาไปอาบน้ำมนต์อะ
เหมือนหลวงพ่อเหมือนแค่แบบปัดเขาออกจากคนนั้น
แต่มันไม่ได้ส่งเขาไปเกิด
เขาก็เลยละลานคนที่เป็นคน

แต่เขาเข้าบ้านกิ๊บไม่ได้
เพราะว่าหนึ่งคือมีเจ้าที่
มี สารพระภูมิอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็แจ้งไว้แล้วว่าแบบว่าแบบ

แล้วมีข้อหนึ่งที่เพิ่งมาทราบตอนหลัง
หลังจากคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบ

จะไม่เห่าถ้าไม่ได้มีใครอยู่หน้าบ้าน
เราจะรู้กันว่าถ้าเราอยู่บ้านน้องหมา
ก็จะอยู่กับเราสบายใจเจ้าของอยู่
แต่ช่วงเนี้ยเห่าทุกวันเหมือนคนยืนอยู่หน้า
บ้านจนเราต้องเดินลงมาดูว่าใครมาหาเราหน้าบ้านแต่มันไม่มีใครอะค่ะ แล้วทุกคนก็คุยเหมือนเสียงเดียวกันว่าอืมอืม
เออใครจนจนตอนสุดท้ายมาเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็แบบ เออให้แบบเหมือนไปทำบุญไปไปทำบุญให้เขาซะ
หนูก็ส่งแบบชุดใหญ่เลยค่ะสังฆทานชุดใหญ่ไหว้แบบชุดใหญ่ค่ะ ในส่วนตัวกิ๊บอะก็คือแบบ อืม
พระที่ดีที่สุดในบ้านนะคะคือคุณพ่อคุณแม่ คุณก็เลยห้อยพ่อห้อยแม่
ใช่ค่ะเพราะทุกครั้งที่แบบที่รอดมาได้หรือต้องเจออะไรอะค่ะจะกำสร้อยเส้นเนี้ยค่ะ
เราก็พูดเสมอว่าแบบ ขอให้แบบบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่คุ้มครอง
เราก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง ก็เลยก็เลยใช้เอ่อ
ห้อยห้อยเส้นนี้มาตลอดเลยค่ะเป็นรูปคุณพ่อคุณแม่ ครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นพระพิฆเนศองค์เนี้ยค่ะค่ะ เห็นก็บอกคุณดื่มน้ำล้างเท้าพ่อแม่
ใช่ค่ะคือจะไหว้จะไหว้แบบล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ใช้แก้วอะค่ะตักตักแบบตักน้ำขึ้นมาดื่มอะค่ะ
ว่ามันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าน้ำมนต์นะคะ
หลังจากนั้นก็คือทำอย่างนี้ค่ะทุกปีทุกครั้งที่มีเทศกาล
เราก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนแบบ มีทางด้านแบบเหมือนโชคลาภอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ผมถามนิดนึงตั้งแต่คุณเล่ามาจนถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะ
จากตอนแรกที่บอกว่าคุณไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ อืม
คุณบอกว่าคุณไม่อยากจะเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่รู้เป็นยังไง
เหตุการณ์มันเดินทางผ่านมาเนี่ยจนวันนี้ เชื่อเต็มรูปแบบหรือยัง
เต็มรูปแบบค่ะ ใช่ค่ะ เต็มร้อยเลยว่างั้น
เรื่องของไพ่เรื่องของคุณที่จะต้องมาช่วยเหลือคน
เรื่องขององค์พระพิฆเนศที่คุณสื่อสาร ได้ เรื่องของ ผี ค่ะ ค่ะ เชื่อค่ะ เชื่อ หมดเลย
เพราะว่าเจอมากับตัวก็เชื่อเลยค่ะเชื่อว่ามันว่ามีจริงจริง
ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อก่อนนะฮะขอบคุณคุณพ่อดนัยครับ ครับ
ถามพี่หมึกนิดนึง เชื่อใช่ไหมว่าลูกเนี่ยมีร่าง
แล้วเชื่อใช่ไหมว่าเขาสามารถดูไพ่ได้แม่นจริงๆ โอ้ตอนนี้เชื่อมากเลยครับ
แล้วมาเจอกับตัวเองเจอกับครอบครอบครัวตัวเองก็คิดว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ที่ว่าเนี่ยมันมี จริง อะ
เชื่อครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกิฟต์ครับขอบพระคุณฮะ ครับ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะที่เรียกได้ว่ามีความกระตันอยู่ที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย
เขาอยากจะเต็มทำเต็มที่ให้กับพ่อเขา เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวที่เรานำเสนอไปนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับมูตัวพ่อมูตัวแม่ลาไปก่อนนะครับ
มูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร สวัสดีครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ